ไม่ได้เชื่อดเพื่อไปทำพิธีหรือว่าไปฉลอง

แล้วก็เจ้าของไม่ได้เป็นคนอนุญาตให้เชื่อดเอง
แต่ว่ามีคนร้ายมาเชื่อดวัวที่ผูกเลี้ยงไว้ในสวนมะพร้าว
พฤติกรรมของการเชื่อดสุดโหดเลยนะคุณ
ตัดขาหลังตัดหัวควักเอาเครื่องในไปเกือบหมด
แต่ทิ้งซากครึ่งล่างของวัวแล้วก็ขาหน้าเอาไว้ในสวน
เจ้าของมาเห็นวัวนะถึงกับช็อกเลยล่ะครับ
นายสุธินอินตั้งงิ้วอายุสี่สิบสองปีเจ้าของวัวแม่พันธุ
พาตำรวจสพบางสะพานน้อยไปตรวจสอบ
ซากวัวแม่พันธุ์ที่เลี้ยงไว้ในสวนมะพร้าว
ถูกคนร้ายเชื่อดขาหัวและเอาเครื่องในไป
เหลือเอาไว้แต่ไส้ แล้วก็ทิ้งซากไว้ภายในสวนมะพร้าว
ซึ่งอยู่ริมถนนเพชรเกษมตำบลทรายทองอำเภอบางสะพานน้อย
ห่างจากวัดดอนอาบรีประมาณสามร้อยเมตร
เจ้าของวัวเนี่ยโอ้โหซึมเศร้าเลยคุณ
เล่าให้ฟังบอกว่าวัวตัวนี้อายุประมาณสามปี
ปกติก็จะผูกเลี้ยงเอาไว้ในสวนมะพร้าวแห่งนี้แหละ

กระทั่งเมื่อเช้านี้เข้ามาตรวจดู
พบว่าวัวเพศเมียตัวละประมาณ สามพัน บาทตัวนี้หายไป
ออกเดินตามหานะมาพบเป็นซากไปซะแล้วนะครับ
ถูกเชื่อดชำแหละอย่างทารุณ
คนร้ายได้ทิ้งมีดปลายแหลมยาวประมาณสิบห้าเซนที่ใช้ชำแหละวัว

โดยคาดว่าคนร้ายอาจจะมีหลายคน
เพราะการจะฆ่าวัวและชำแหละเอาชิ้นส่วน
พร้อมกับควักเครื่องในออกไปได้
หากทำคนเดียวอาจจะลำบากใช้เวลานาน
ซึ่งตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้าย